บางส่วนหลบหนีออกไปอยู่ที่สปลาว
ตอนนี้กำลังประสานทางการลาวเพิ่มเร่งลาดตัวกลุ่มผู้ต้องหาอยู่
อันนี้เป็นภาพวงจรปิดที่เห็น
คนขับรถผู้ร่วมขบวนการนะไปรับคนที่ไปก่อเหตุขโมยทอง
ตลอดทั้งวันของเมื่อวานนะฮะเนี่ยเป็นไปด้วยความเข้มงวดนะครับ
เพื่อเฝ้าระวังตรวจรถทุกคันบุคคล
ที่ผ่านเข้าออกระหว่างไทยกับลาว
จากนี้ยังมีภาพของสองผู้ต้องหา
เป็นใบหน้าของสองผู้ต้องหาที่ปล้นทองที่ขอนแก่น

ขณะเดียวกันนะฮะชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสี่
แล้วก็ตำรวจภูทรหนองคายเดินทางข้ามไปยังฝั่งลาวเมื่อวาน

ช่วยติดตามผู้ต้องหาทั้งสองคนครับ
นำตัวกลับมาดำเนินคดีต่อไป
โดยนายชัยมงคลหนึ่งในผู้ต้องหายังคงหลบหนีอยู่
แล้วก็ตรวจสอบประวัติเคยไปปล้นร้านทองกิมโต๊ะกังเยาวราช
เมื่อปี สองพันห้ามร้อยห้าสิบสอง ด้วย
เหตุการณ์นี้กลุ่มผู้ต้องหาก่อเหตุทั้งหมดห้าคน
ทองไปน้ำหนักรวมสี่ร้อยสามสิบเจ็ดบาท
แล้วก็แบ่งทองส่วนหนึ่งไปฝังไว้ในดิน
เอาใส่หายไว้แล้วเขียนจดหมายเอาไว้ว่า
ห้ามใครคนใดคนหนึ่งมาเปิดก่อน
เพราะความเชื่อใจพี่น้องกันต้องมาเปิดพร้อมกัน

แต่ว่าตามตัวอยู่จับได้แล้วสามเหลืออีกสองคนไปอยู่ที่ฝั่งลาว
ก็ขอให้จับได้ให้หมดแล้วกันก็ไปซื่อสัตว์กันต่อในคุกนะคะ